มาดูอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันสกัดจับเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าคราวนี้เป็นการสกัดจับคนร้ายที่ขโมยรถสิบล้อ
ขโมยรถสิบล้อก็ขับหนีค่ะขับหนีตำรวจ
ตำรวจต้องใช้ตำรวจถึงสามสอนอด้วยกันนะคะ
ช่วยกันสกัดจับจับได้หรือไม่ได้ตามไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ

มันใสจริง โอ้ยจริง
ระดมยิง บอกแล้วไง
มันหันกลับลำ เฮ้ยมาทำเรา เฮ้ยโอ้ย
ฟังอารมณ์ของคนที่อยู่ในรถคันที่ติดกล้องหน้ารถนี่
หนีการไล่ล่าของตำรวจหนีมาถึงสามสิบกิโลนะคะแล้วชนดะเลยทั้งรถตำรวจทั้งคนที่
อยู่ในเหตุการณ์นะคะรถยนต์ชาวบ้านนี่คือภาพเมื่อสองทุ่มเมื่อคืนนี้นะคะ
อย่างที่บอกค่ะตำรวจสามโรงพักค่ะ
สพมาพตาพุธสพนิคมพัฒนาสพเมืองระยอง
ไล่สกัดจับรถคันนี้ค่ะ
คือเจ้าของอู่เขาโทรแจ้งว่าช่างซ่อม
ขโมยรถไปจากอู่แล้วขับมุ่งหน้าจากมาบตาพุธเข้ามาในตัวเมืองระยอง
หนีเข้ามาในตัวเมืองอะค่ะเขาก็ตามไล่ล่าเข้าไป
จนมาถึงอำเภอเมืองระยองนะคะ
คนร้ายก็ไม่ยอมหยุดพุ่งชนท้ายรถตำรวจ
แล้วหนีออกนอกเมืองแล้วมาติดไฟแดงอยู่ตรงแยกตะพงค่ะ
แน่นอนตรงไฟแดงเนี่ยมันก็มีรถของชาวบ้านที่เขาติดไฟแดงอยู่ประมาณยี่สิบคัน
ใจนะคะเอาปืนยิงยางของล้อรถนะคะ
ยิงยางรถสกัดยิงไปทั้งหมดแปดเส้นด้วยกันค่ะ
นี่แหละค่ะคือไม่ต้องบอกเลยค่ะ

รถคันที่อยู่ตรงติดไฟแดงร่วมกันทุกคนต้องรีบไป
มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ทราบนะคะเนี่ยค่ะ
แต่ว่ารถคันนี้โดนยิงยางไปแล้วแปดคัน

ก็พุ่งชนรถชาวบ้านละเนละนาดเปิดทางขับข้ามเกาะกลางถนน

ตำรวจเนี่ยตามต่อไปอีกหลายกิโล
จนสุดท้ายเนี่ยรถคันนี้ก็ไปต่อไม่ได้ค่ะ

เสียหลักพุ่งลงไปในร่องกลางถนน
ตำรวจก็ล้อมจับคนร้ายเอาไว้ได้ค่ะ
นายอติเทพพลพิทักษ์หรือว่าในติ๊ดนะคะ

คนที่ขโมยรถสิบล้อคันนี้แล้วก็ขับหนีมากว่าสามสิบกิโล
จนมุมค่ะจนมุม
เจ้าของอู่บอกว่าในติ๊ดเนี่ยเพิ่งทำงานที่อู่ได้สองวันนะคะ
ก็คนขับสิบล้อของบริษัทเขาขับสิบล้อมาจอดติดเครื่องวอร์มไว้
จะให้ซ่อมให้อู่นี้ซ่อมให้
ติ๊ดเองเนี่ยก็กระโดดขึ้นรถแล้วขับออกมาแบบนี้ค่ะ
ล่าสุดวันนี้นะคะตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาในติ๊ดนะคะ
ลักทรัพย์ในจ้างในเวลากลางคืนกำลังรอผลตรวจยาเสพติดอยู่นะคะ
ผู้เสียหายที่ได้รับผลกระทบจากการสกัดจับของตำรวจ
ตำรวจก็บอกว่าให้ไปแจ้งความได้ที่สภ.เมืองระยองนะคะ
ได้รับตัวผู้ต้องหาจาก
สพเมืองระยองนะครับ ผม ไว้ดำเนินคดีในในข้อหารักทรัพย์ใน

ตัว ก็คือรอผลอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้ คือตอนนี้ให้เจ้าหน้า
เนี่ยค่ะคือแล้วเขาก็ย้อนไปดูประวัติของคนร้ายในติ๊ดคนนี้นะคะ

เคยต้องโทษคดียาเสพติดเมื่อสองปีก่อน
ก็เลยคาดว่าน่าจะคลั่งยา
ก็เลยก่อเหตุขโมยรถออกมาจากอู่นี่แหละค่ะ
เนี่ยค่ะนี่คือที่ใช้สกัดนะคะรถเมื่อคืนนี้
แล้วก็ปรากฏว่ามีรถยนต์ของชาวบ้านหนึ่งคันโดนลูกหลงจากกระสุนปืนของตำรวจนะคะ
ซึ่งก็ได้ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพเมืองระยองค่ะ